คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
พ่อเลี้ยงยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
คือพ่อเลี้ยงบอกว่าทนพฤติกรรมของลูกเลี้ยงคนนี้ไม่ไหว
เมาแล้วก็อารวาสห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดสักที
พ่อเลี้ยงเลยคว้าปืนยิงใส่ไปนัดหนึ่งโอ้โหลูกเลี้ยงเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอนุรักษ์รอดสวัยค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะที่บ้านหลังนี้นะคะ
เสียชีวิตก็คือสภาพคว่ำหน้าอยู่บนพื้นข้างโอ่งน้ำใต้ถุนบ้านเนี่ยค่ะตรงนี้เลย
ถูกปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า ออโตเมติกยิงเข้าที่ต้นแขนขวาทะลุชายโครงขวา
ใกล้กับศพพบไม้หน้าสามยาวประมาณหนึ่งเมตรมีขวดเบียร์กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นเลยนะคะ
คนที่ยิงก็คือพ่อเลี้ยงค่ะชื่อว่านายไพโรธใจซื่อธรากุลอายุห้าสิบหกปี
พ่อเลี้ยงคนนี้เป็นสารวัตรกำนันตำบลทุ่งคอกนะคะ คนนี้ค่ะที่ใส่เสื้อกล้ามนะคะ
เป็นคนยิงก็คือยิงเสร็จไม่ได้หนีไปไหนนั่งรอมอบตัวอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็เปิดอู่ต่อรถบรรทุกสิบล้ออยู่ที่บ้านก็จ้างลูกน้องหลายคนนะคะ
รวมถึงนายอนุรักษ์ที่เป็นลูกเลี้ยงด้วยอะค่ะก่อนเกิดเหตุ
หลังจากคนงานกลับมาจากไปส่งแกรบก็มานั่งดื่มเบียร์กันสี่ห้าคน
นายอนุรักษ์ลูกเลี้ยงก็ดื่มด้วยสักพักหนึ่งโอ้โห
ได้ยินเสียงดังโครมคลามดังนะคะ ตัวพ่อเลี้ยงบอกว่าตัวเองนอนอยู่บนบ้าน
รีบวิ่งลงมาดูเห็นนายอนุรักษ์เอาขวดเบียร์
ทุบรถยนต์ในบ้านพังเสียหายหมดเลยตัวเองกับคนงานก็รู้อะ
นายอนุรักษ์เวลาเมาทีไรเป็นแบบเนี้ยแล้วบางทีไม่ใช่แค่เมาเหล้าเมาเบียร์
ชอบเสพยาบ้าด้วยก่อนหน้านี้ก็เคยโวยวายทะเลาะด่าคนในบ้าน
วันนี้ก็มาคลุ้มคลั่งอีกไปทุบรถจนพังเสียหาย
พ่อเลี้ยงที่เป็นคนก่อเหตุบอกว่าพยายามจะห้ามแล้วค่ะแต่ว่านายอนุรักษ์ไม่ยอมหยุดนะคะ
แถมเดินมามาชกมาต่อยด้วยจนพ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ไหว
เอาไม้หน้าสามฟาดไปก่อนทีนึงเพื่อป้องกันตัวแต่ถือปืนมาด้วยค่ะ
พ่อเลี้ยงบอกว่าคือถือปืนด้วยถือไม้ด้วยในมือเดียวกัน
เอาไม้หน้าสามฟาดไปแต่ปืนมันลั่นหนึ่งนัด กระสุนเข้าไปเต็มเต็มเลยที่ลูกเลี้ยง
เลี้ยงบอกแบบนี้นะคะบอกว่าโอ้โหตกใจมากเรียกให้คนงานมาช่วย
พาลูกเลี้ยงคนนี้นายอนุรักษ์คนนี้ส่งโรงพยาบาลแต่นายอนุรักษ์ขาดใจตายไปก่อน
วันนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ
บรรยากาศเงียบเหงาเลยค่ะมีรถบรรทุกจอดอยู่นะคะ
ก็ไปสอบถามป้านางป้านางเป็นภรรยาของลูกจ้างนายไพโรธคนก่อเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้เห็นนายอนุรักษ์ผู้ตาย
ลุ้มคลั่งอลวาดจริงปลาข้าวของสารพัดใส่คนในบ้านจริง
นางเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีไปหลบอยู่ที่บ้านพี่สาว
อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของนายไพโรธนะคะเพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลง
นายไพโรธที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยค่ะลงมาห้ามคือลงมาห้ามแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็กลับขึ้นไปนอนแต่นายอนุรักษ์ยังคลุ้มคลั่งไม่หยุด
นายไพโรธก็เลยลงมารอบสองรอบสองนี่แหละมีปากเสียงกัน
แล้วก็ทะเลาะกันเสียงดังเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะสักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วเหตุการณ์ก็เงียบลงตัวป้านางบอกว่าตัวเองก็วิ่งมาดู
เห็นว่านายอนุรักษ์นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างโอ่งใต้ถุนบ้านค่ะ
ก็ไล่เลยก็พากันออกข้างนอกหมด ก็เลย จ้ะ วิ่งหนีด้วย โอ้แกก็ลงมาห้ามแกก็ลงมาห้ามห้ามไม่ฟังเสียงด่ากัน เสียงว่ากันเสียงดังมาก ป้าก็อยู่ตรงนู้นป้าแอบดูอยู่ตรงบ้านนู้นอะ แล้วก็ เขาก็สู้กันนั่นแหละ ทั้งค้อนทั้งเหล็กทั้งอะไรเนี่ย
เป็นท่อนเมื่อคืนนี้เต็มไปหมดเลยแถวนี้
สักครึ่งชั่วโมงอะสู้กันแล้วเขาก็

ทางนี้ไม่หยุดก็ได้ยินเสียงก็ฟังอยู่
แค่นั้นแหละก็ป้าก็ไม่นี่เลย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสมชายหนูแดง
หลานชายของนายไพโรธผู้ก่อเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังว่านายไพโรธเป็นสารวัตรกำนันมานานหลายสมัย
คนในหมู่บ้านและลูกน้องทุกคนรักและเคารพ
เพราะปกตินายไพโรธเป็นคนนิสัยดีใจเย็นมาก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่านายอนุรักษ์ผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบกินเหล้าจริง
แล้วเมาทีไรก็คลั่งอารวาสทำร้ายร่างกายคนอื่นอยู่บ่อย
ระยะหลังไม่ใช่แค่เมาเหล้าเมาเบียอย่างเดียว
เสพยาเสพติดด้วยนะคะก็เลยคลุ้มคลั่งหนักเข้าไปอีก
หลายคนก็ให้ข้อมูลแบบนี้เกี่ยวกับตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์บุญรอด
ผู้กำกับสพทุ่งคอกบอกว่าก็สอบปากคำ
ผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะคะผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพทั้งหมด
แต่ก็อ้างในลักษณะที่ว่าไม่ใช่โอ้โหคว้าปืนมาแล้วยิงใส่เลย
เป็นลักษณะที่ในมือเนี่ยถือทั้งปืนถือทั้งไม้
เอาไม้ฟาดไปแล้วกระสุนปืนลั่นออกมาเขาอ้างแบบนี้
ก็เบื้องต้นแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
ส่วนศพของลูกเลี้ยงเนี่ยก็ส่งไปให้ตรวจชนะสูตร
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกทีนึงค่ะ